คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด
แต่แหมไม่รู้ว่าน้ำยาที่ผสมมันยังไม่เข้ากันหรือยังไง
คือต้องมีการเขย่าให้มันผสมกันก่อน

นี่แหมมันเข้ากันเลยไม่เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ
นี่มาใส่เพลงทีหลังหรือว่าเต้นตามจังหวะเพลงกันแน่
นะฮะก็ดูเจ้าหน้าที่ไม่เครียดนะ

ใช่แต่นี่เขาก็โพสต์แซวไงเอ๊ะสงสัยทำไมเจ้าหน้าที่

เติมน้ำยาใส่ถังแล้วทำไมไม่ค้นไม่กวนให้มันเข้ากันก่อน

รักดีมันช่วยคลายความเครียดจากช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ได้นะคะครับ